กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดแรกก่อนเลย
ติดตามกันมาหลายวันแล้วนะครับที่จังหวัดอุดรธานีบริเวณเกาะคำชะโนดนะครับ
หลังจากที่นั่นเนี่ยประชาชนเขาไปกันเยอะนะครับ
ไปกราบไหว้บูชาปู่ศรีสุโธนั่นเอง
ซึ่งตอนนี้ทางภาครัฐเขาก็มีมาตรการเด็ดขาด
ในการดูแลเรื่องนี้แล้วนะครับ
เพราะว่านักเรียนนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนบ้านพดุงวิทยาและประชาชนจิตอาสาครับ
เขาได้ร่วมกันทำพิธีบวงสวงปู่ศรีสุโธพญานคราชภายในเกาะคำชโนธ
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีก็มีนายสมหวังพ่วงบางโพ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานก่อนที่จะทำการปรับปรุงภายในเกาะคำชะโนดให้เหมาะสมนะครับ
ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เห็นในภาพเห็นไหมประชาชนมากันเยอะ
ผ้าสีเนี่ยก็มาผูกกันไว้เต็มไปหมดเลยครับ
ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับ
เริ่มด้วยการปลดผ้าสีที่ประชาชนนำมามัดรอบต้นไม้
จากนั้นก็นำน้ำนี่แหละครับไปล้างแป้งออกทั้งบริเวณต้นชะโนดและต้นไทรนะครับ

พอประชาชนเข้าไปเนี่ยเขาก็ไปกราบไหว้บูชาแล้วก็โรยแป้งถูตาม กกของต้นไทรต้นชะโนด

เขาบอกว่าตลอดทั้งวันนะครับก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าไปกราบไหว้ขอพร
พ่อปู่ศรีสุโธอย่างต่อเนื่อง
คณะกรรมการบริหารคำชโนธก็ต้องคอยบอกเรื่องที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดเขาสั่งเข้ม
เรื่องของมาตรการห้ามนักท่องเที่ยวจุดธูปเทียนในคำชโนธ
แล้วก็ห้ามผูกผ้าสีห้ามทาแป้งตามต้นไม้เพื่อขอเลขดงเลขเด็ดนะครับ
แล้วก็ให้นำพานบายสีที่ทำพิธีแล้วเนี่ยกลับไปบูชาที่บ้าน
เพื่ออะไรเพื่อลดปัญหาขยะเพราะว่าประชาชนไปกันเยอะมาก
แล้วก็ทิ้งเอาไว้มันก็กลายเป็นขยะนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนรองเท้าให้หาถุงใส่ฮิ้วเข้าไปด้วย

นี่ถือว่าเป็นวันที่สองนะครับที่คุมเข้มมาตรการดังกล่าว
แต่ก็ยังมีหลายคนที่ไปไหว้แล้วต้องการวางบายสีเอาไว้ที่คำชโนธ
ส่วนที่บ่อน้ำก็มีปัญหาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เขาบอกว่าพบนักท่องเที่ยวโยนเหรียญลงไปเหมือนเดิมเลยครับ
โอ้โหอันนี้ก็ต้องขอร้องคุณผู้ชมแล้วก็ประชาชนที่จะไปที่นั่นนะครับ

ถูกต้อง บ่อน้ำบางคนดื่มกินด้วยนะ ใช่ค่ะ ครับ ค่ะ

ใช่ต้องฝากไว้ฝากประชาสัมพันธ์ไปเลย
ใครจะไปมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติมีหลานบอกหลานกันไปนะคะ
ว่าให้ปฏิบัติตามกฎของที่นั่นกันด้วย
ตอนนี้เขาก็เร่งมาตรการนี้อย่างเต็มที่นะครับ
เพราะว่าจะเป็นการรับนักท่องเที่ยวในช่วงของต้นเดือนหน้า
วันที่หนึ่งมีนาคมเชื่อว่าไปกันอีกเพียบแล้วครับ

อะไรลักษณะนี้ถ้ามีคนหนึ่งทำคนต่อไปก็จะทำ
เพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นจุดเริ่มต้นในการทำสิ่งที่เขาห้ามเลยนะคะ